โอเค มาคุณผู้ชมกลับมาที่ครูปรีชากันอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายคนได้เห็นคลิปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ถูกลบไปแล้วนะคะ
คือทางกรกตจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเชิญครูปรีชามาเป็นพรีเซนเตอร์
รณรงค์เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นในหัวข้อคือ
การเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชคแต่มันก็แปลกดูย้อนแย้งไหม
เพราะว่าครูปีชาตกเป็นจำเลยในคดีหวยสามสิบล้าน
แต่ว่าคอนเซ็ปต์ของการมาเป็นพรีเซนเตอร์คือการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค
เพราะฉะนั้นกรกตกลางที่กรุงเทพเนี่ย
ก็เลยมีคำสั่งไปที่กรกตจังหวัดกาญจนบุรีให้ลบคลิปก่อนนะ
บางคนอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
การเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค คนดีก็คือคนดี
ความจริงก็คือความจริง
นี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะที่ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือเปล่าเนื่องจากว่าคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยมันยังไม่จบนะคะ
สารอุทธรภาคเจ็ดนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้
ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีหน้า สองพัน
คดีนี้เป็นคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหาคือยักยอกทรัพย์รับของโจร

คือก่อนหน้านี้ครูปีชาไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปที่อายการ
แล้วก็ไม่ได้มีการฟ้องร้องกันอายการก็ไม่ฟ้อง
ครูปรีชาฟ้องเองเลยไปฟ้องที่ศาลกาญจนบุรี
สารชั้นต้นสารก็มีการไต่สวนมูลฟ้อง
ทีนี้ในศาลชั้นต้นเนี่ยผลของคดีคือ
ครั้งนั้นครูปีชาแพ้คดีก็เลยมีการยื่นอุทธรณ์ไป
ทีนี้พอมันยื่นอุทธรณ์แบบนี้
ครูปรีชาก็ตกเป็นจำเลยเพราะว่าเรื่องสู่ชั้นศาลแล้ว

อาจจะกระทบกับภาคลักษณ์เรื่องของการซื่อสัตว์สุจริตหรือเปล่า

ก็ต้องอาศัยเรื่องของภาพลักษณ์ของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ
แล้วการขึ้นศาลแทบทุกครั้ง
ครูปรีชาก็จะให้สัมภาษณ์ตลอดว่าความจริงก็คือความจริง

แล้ววลีนี้เอาไปใช้รณรงค์ก็อาจจะทำให้กระทบภาพลักษณ์
แม้ว่าคำว่าความจริงก็คือความจริงเป็นคำทั่วไปที่ใครก็พูดก็ได้นะคะ

คำว่าความจริงก็คือความจริงโอ้โหมีแต่คลิปครูปีชาทั้งนั้นเลยนะคะ
กลายเป็นว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของวลีนี้ไปแล้วอะค่ะ เราคือความจริงและซื้อจริงหายจริงครับ ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ความจริงครับ ความจริงคือความจริงครับ ก็ความจริงคือความจริงไงครับไม่กังวล เรา คือท่านผู้ชมครับในคดีหวยสามสิบล้าน กาญจนบุรี
คดีดังเนี่ยนะฮะระหว่างหมวดจรูนกับครูปีชาเนี่ย
ถ้าคดีหลักเนี่ยครูปีชาเนี่ย
เป็นผู้ยื่นฟ้องหมวดจรูน
เกี่ยวกับเรื่องของการที่เอาลอตเตอรี่ของเขาไป
แต่ว่าสารชั้นต้นเนี่ย บอกว่าลอตเตอรี่นี้
มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของครูปีชานะครับ
เพราะฉะนั้นครูปีชายื่นฟ้องยื่นอุทธรณ์ต่อ
ไม่ใช่ยื่นฟ้องต่อยื่นอุทธรณ์ต่อนะฮะยื่นอุทธรณ์
ก็ต้องรอฟังพิพากษาของสารอุทธรณ์

ครูปีชาเขาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูนนะฮะ

แต่ว่า พอทางกรกตที่กาญจนบุรี
ได้ให้ครูปีชามาเป็นพรีเซนเตอร์

โดยยึดวลีเด็ดของครูปีชาเรื่องความจริงก็คือความจริง
ครูปีชาเนี่ยเป็นในพาสในภาคของ เสียงเหน่อตามท้องถิ่น
พื้นที่กาญจนบุรี แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่
กรกตกาญจนบุรีก็เลยคิดว่าเออตรงนี้เหมาะสม แต่ยังไม่ได้ส่งไปให้กรกตกลางพิจารณา
โปรโมทการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยต้องส่งการโปรโมทต่างให้กรกตกลางพิจารณาก่อน
สุดท้ายแล้วกรกตกลางพอได้เห็นคลิปอะไรพวกนี้แล้วก็เลยบอกว่า
เนื้อหาไม่มีปัญหา แต่ตัวบุคคลมองว่าไม่เหมาะสม ค่ะ อ่า
เพราะยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมกันอยู่ คลิปก็เลยถูกลบไป
ก็เลยสั่งระงับไปนะครับ คลิปนี้ความจริงกกตกาญจนบุรีก็ไม่ได้เผยแพร่นะฮะ ค่ะ
ใช่ ครูปีชาบอกอ๋อผมเองนี่แหละ
เป็นคนได้มาดูอะไรอย่างนี้ก็เลยเอาไปเผยแพร่ในยูทูปก่อนนะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องลบไปก่อนนะครับ ค่ะทีนี้วันนี้นักข่าวของเราเนี่ย
ก็ไปพูดคุยกับครูปรีชานะคะไปสัมภาษณ์ครูปรีชา ครับ
ว่าน้อยใจไหมที่คลิปเนี่ยถูกลบไปนะฮะ
ครูปีชาบอกว่าก็ไม่ได้น้อยใจนะคะแล้วตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ขอบคุณ
กรกตจังหวัดกาญจนบุรีด้วยที่ไว้วางใจให้ครูมีส่วนในการเผยแพร่ความรู้ด้านการเลือกตั้งท้องถิ่น
ทีนี้เนี่ยครูปรีชาบอกว่าอยากให้แยกแยะนะคะว่าบทที่ตัวเองได้รับในคลิปเนี่ยก็คือ
สวมหมวกความเป็นครูเป็นครูที่ให้ความรู้กับประชาชนซึ่งงานที่รับในครั้งนี้ก็ไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ค่าตัวด้วยนะ
เพราะฉะนั้นวิงวอนทางผู้ใหญ่ให้พิจารณาด้วยแม้ตัวครูเองเนี่ยต้องแยกกันแม้ตัวครูเองเนี่ยจะมีคดีความแต่ความจริงก็คือความจริงความจริงที่ว่าคือในคลิปเนี่ยครูรับบทเป็นครูที่ทำหน้าที่ครูในการให้ความรู้เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นค่ะ ฝากผู้ใหญ่
ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับขอความเมตตาท่านด้วยว่าอยากให้ดูว่าถึงแม้ครูปรีชาเนี่ยจะมีเรื่องคดีความแต่ความจริงก็คือความจริง
ณเวลานี้ครูปรีชาคือคุณครู แล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำเสนอสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมให้กับชุมชน แล้วก็กระตุ้นเตือนประชาชนให้มีจิตสำนึกเรื่องการเลือกตั้ง
ส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงๆเนี่ยนะคะเลขาธิการกกตก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้แหละค่ะ ครับ